ไปดูความคืบหน้าคดีผู้การชลบุรีกับพวกหน่อยนะคะ ที่ว่ามีการไปกล่าวหารีดทรัพย์ผู้ต้องหาคดีพนันออนไลน์ เป้รักผู้การเท่าไหร่เป้ก็เขียนมา สุดท้ายฝั่งนี้เป็นคนเขียนให้เองอะร้อยสี่สิบล้าน
ล่าสุดเมื่อวานนี้ที่เราตามกันก็คือว่ามีการตามไปเจอกระเป๋าใส่เงิน ยี่สิบแปด ล้านที่เขาเอาไปส่งมอบกันที่วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายใช่ไหมคะ
คือไปส่งมอบเสร็จปุ๊บก็มีการเปลี่ยนถ่ายเงินสดเนี่ยใส่อีกกระเป๋าหนึ่งแล้วก็กระเป๋าใบเดิมเนี่ยส่งคืนกลับไป
ตำรวจก็ไปตรวจหาลายนิ้วมือแฝงค่ะแล้วก็มีรายงานบอกว่าเหมือนเงินเนี่ยจะถูกเอาไปเช่าบูชาพระเครื่องในราคาสูง
แล้วก็เริ่มมีรายชื่อออกมาว่าเอ๊ะเป็นของคนนี้เป็นเซียนพระคนนี้แบบนี้หรือเปล่าสุดท้ายเนี่ยเซียนพระที่ ถูกกล่าวอ้างเนี่ยเขามาให้การแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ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
เอาไปให้ตำรวจนายหนึ่งในพื้นที่จังหวัดลำพูนส่งมอบเงินกันที่วัด
ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายซึ่งมันก็ปรากฏอยู่ในภาพกล้องวงจรปิดของวัดด้วย
ซึ่งรายชื่อทั้งหมดที่ถูกเรียกไปทั้งเจ้าของบัญชีม้าทั้งเพื่อนในเป้ที่อยู่เชียงรายอะไรเนี่ย
ถูกนำตัวมาสอบปากคำเรียกมาสอบปากคำกันหมดแล้วอะนะคะ
ล่าสุดอีกหนึ่งคนที่ดูแล้วน่าจะเกี่ยวข้องหลังจากมีการตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงินนะคะ
เงินที่ถูกย้ายไปจากกระเป๋าสีดำใบนี้ มีการเอาไปเข้าบัญชีม้าอีกบัญชีหนึ่ง
ออกอีกห้าบัญชี ซึ่งมีการโอนออกไปเนี่ยหลายล้านบาทแล้ว
เงินในบัญชีได้แค่สี่ล้าน สอบพยานทั้งสี่คนแล้วเบื้องต้นบอกไม่รู้จริงๆว่า
ทั้ง ยี่สิบแปด ล้านบาทนั้นคือเงินที่ถูกรีดไถ
เข้าใจว่าเป็นเงินค่าพระเครื่อง ก็เลยให้ชุดสืบเนี่ยประกบเซียนพระคนนั้นเลยมาสอบปากคำนะคะ
เพราะว่าเขาบอกการเช่าพระเครื่องมูลค่าสูงเนี่ยมันก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการฟอกเงินเหมือนกัน
เช่นเช่าราคาแพงปล่อยขายราคาถูกวิธีการตรวจสอบมันก็ยาก
เพราะพระเครื่องก็มีการเปลี่ยนมือไปหลายทอดนะคะชุดสืบสวนก็เลยประกบตัวเซียนพระคนดังมาสอบปากคำ
ล่าสุดบ่ายสองโมงวันนี้นะคะเซียนพระชื่อดังที่ว่าก็คือต้อมนครสวรรค์ค่ะ
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สโมสรตำรวจหลังตรวจพบว่าในบอย
จำชื่อบอยได้ไหมคะบอยที่บอกเป้อยู่เฉยเนียนกริ๊บพี่เคลียร์หมดแล้ว
โอนเงินให้ต้นได้เลยบอยที่ว่าเป็นคนตั้งสอปศขึ้นมาเอง
ใช่ไหมเพื่อให้เป็นหน่วยพิเศษในการตรวจตราในการทำงานในแบบนี้
แล้วก็บอกว่าอุ๊ยเป็นคนที่มีแบ็คมีอะไร
บอยคนนี้โอนเงิน ยี่สิบแปด ล้านบาทเป็นค่าเช่าพระให้กับต้อมนครสวรรค์ค่ะ
ทีมข่าวเราก็ได้สอบถามต้อมนครสวรรค์นะคะเขาบอกว่าเขาเป็นเซียนพระ
แล้วก็มีการซื้อขายพระเครื่องจริง แต่มันเป็นการซื้อขายอย่างถูกต้องทุกอย่าง
แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยปกติเขาก็ไลฟ์ตามเพจอยู่แล้ว
เข้าไปดูได้แต่ไม่ขอให้รายละเอียดเกี่ยวกับในบอย
เพราะไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งเท่านั้นเอง
พยานครับพยานครับเพราะว่าเราซื้อขายถูกต้องนะครับ
พี่ลองเข้าไปดูได้เลยเพจต้อมนครสวรรค์ไม่มี
ครับไม่มีก็ก็ก็ต้องบอกว่าเป็นลูกค้านะครับต้องบอก จะจำไม่ได้ตอนนี้ให้ปากคำอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ครับ เดี๋ยวเราออกมาจะชี้แจงทั้งหมดไหม ได้ไหม ได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ในโลกโซเชียลเนี่ยเขายังแชร์กันอยู่เรื่องเรื่องปล่อยพระได้ยี่สิบแปดล้านนี่แหละ

ซึ่งเขาก็เขาก็โพสต์ผมเห็นนะผมเห็นเลยเขาโพสต์ปกติ

เป็นพระบูชาพระ รุ่นไหนปีไหนพศไหนเนี่ยยี่สิบแปดล้านเนี่ยอ๋อคือเคสนี้
เขาเป็นเซียนพระชื่อดังคนตามเป็นหลายแสนเลยค่ะ
เขาก็มักจะไลฟ์ขายพระเครื่องเป็นปกติอยู่แล้ว
ก็ตรงกับข้อมูลที่เขาให้สัมภาษณ์กับเราเมื่อกี้นี้เลยนะ
แต่เขายืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องหรอกก็มาขอเช่าพระเขาเขาก็ปล่อย
ถูกก็เป็นเรื่องปกติที่เขาทำอยู่แล้ว
เพจบิ๊กเกรียนเองก็รายงานบอกเหมือนที่พี่อุ๋ยพูดนั่นแหละ
วันที่ผ่านมาต้อมนครสวรรค์เพิ่งจะเปิดประมูลเหรียญหลวงปู่ทิม
ใช่หลวงปู่ทิมเนี่ยผม จำได้อ่า อ่า

เพราะว่าถือเป็นการประมูลพระเครื่องที่มีมูลค่าสูงมาก
ลูกน้องของต้อมนครสวรรค์เองก็ให้ข้อมูลบอกว่ารู้จักกับบอย
แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าเงินที่เอามาเช่าพระเนี่ยเป็นเงินจากไหน
เพราะในบอยเองก็ทำธุรกิจหลายอย่างอีกอย่างเขาก็ไม่ได้มีหน้าที่ตรวจสอบ
เขาปล่อยพระเครื่องอะเขาก็ปล่อยใครมีเงินจะเช่าบูชาประมูลได้เขาก็ต้องทำหน้าที่ไป
คนรู้จักในเป้ก็บอกด้วยนะคะว่า
ยังคงยืนยันว่าเป้เคยแอบอ้างชื่อผู้การแต้มจริงนะ
อ้างพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่ารู้จักกันอะไรกัน
ผู้การแต้มก็ต้องออกมาย้ำอีกครั้งว่าโอ๊ยมันคือการแอบอ้างผมไม่รู้เรื่องและผมไม่เกี่ยวและผมเองส่วนตัวผมเกลียดการพนัน
ปัจจุบันผมทำงานเพื่อสังคมแล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่ในวงการตำรวจแล้ว

คือไอ้พวกนี้เวลามันอ้างมันก็จะต้องอ้างคน คนที่มีบารมีมีสีเพื่อไม่ให้ใครที่ เข้ามา เข้ามาเกี่ยวข้องให้มายุ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าถามสำหรับผมนะหนึ่งผมนี่เกลียดการพนันพวกนี้มาก สองผมทำงานเพื่อสังคมเพื่อให้ความรู้คน อันที่สามผม ไม่มีหน้าที่ในวงการตำรวจแล้วใครก็ไม่มาอาศัยเราหรอก
นี่เราก็ไม่สามารถจะไปพูดใครได้ นะดังนั้นผมผมเฉยๆพวกนี้มันก็พูดไป ได้ข่าวคนดังก็เอาไปเกี่ยวไปเกี่ยวหมด
ลักษณะเชิงแอบอ้างแบบนี้ใช่ไหม บิ๊กโจ๊กยังเคยถูกเคยถูกอ้างชื่อใช่ไหม ใช่
ดารงดาราก็โดนกันเต็มเลยแค่ถ่ายรูปร่วมกันร่วมเฟรมกันอะ
ก็เอาไปอ้างแล้ว อ่าทีนี้พวกนี้บางทีเงินทองมันได้มาเนี่ย
อืม นะครับทุกผู้ชมครับ ผู้การชนบุรีนะครับ
หลังจากเข้าไปรายงานตัวกับชุดสอบสวนสืบสวนของทางบิ๊กโจ๊ก
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาซึ่งยังให้การปฏิเสธ
ยังไม่ขอให้ถ้อยคำ ขอทำเป็นบันทึกคำให้การ
เป็นลายลักษณอักษรซึ่งต้องส่งมาให้
ภายในห้าวันก็คือภายในวันศุกร์นี้นะครับ

เราก็พยายามโทรไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวต่างเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกกับเราทางโทรศัพท์นะครับบอกว่าขณะนี้ ยังไม่ได้ส่งคำชี้แจงไปยัง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังดำเนินการทำอยู่
เราก็ถามว่าเอ๊ะท่านผู้การกัมพลอยากจะชี้แจงอะไรไหมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พลตรีกัมพลบอกว่าเดี๋ยวขอทำคำชี้แจงแค่เป็นลายลักษณอักษร
เราก็พยายามถามอีกว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ย คิดว่าถูกกลั่นแกล้งไหม
ท่านก็ยืนยันเหมือนเดิมนะฮะ บอกเดี๋ยวผมจะขอชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษร ท่านผู้การครับผมถามเรื่องคำชี้แจงนิดหนึ่งครับเบื้องต้นท่านผู้การ

ปฏิบัติการตรวจค้นเป้าหมายเว็บพนันออนไลน์ ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกหก นะครับ เอกสารบอกว่าเอกสารดังกล่าวถูกจัดทำขึ้น
ที่สำนักงานสอทโดยผู้การจังหวัดชนบุรีเดินทางมาลงนามด้วยตัวเอง
ในเวลาประมาณสามทุ่ม สืบเนื่องจาก บิ๊กสอทคนนี้
ต้องการที่จะเข้าไปดูพื้นที่สอทสองซึ่งครอบคลุมยี่สิบเจ็ดจังหวัด
ในพื้นที่ภูทรภาคหนึ่งภูทรภาคสองและภูทรภาคเจ็ด
ส่วนทรัพย์สินที่ถูกรีดไป๑๔๐ล้าน มันจะแบ่งเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาทที่จ่ายแล้ว
อีก ยี่สิบห้า ล้านบาทยังไม่ได้จ่ายนะครับ ตอนนี้ชุดทำงานเนี่ยตามเจอร่องรอยแล้ว
ล้านที่ไปเช่าพระนะ ค่ะ
ล่าสุดมีรายงานว่าตำรวจกำลังเอาตัวคนรับเงินมาจากเชียงใหม่
เพื่อมาสอบถามเกี่ยวกับเส้นทางการเงิน เดี๋ยวก็เอาไปสอบที่สโมสรตำรวจวิภาวดีนั่นแหละ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับเราได้หลักฐานเป็นคลิปเสียงที่ในต้น
ต้นก็เป็นหนึ่งในแก๊งใช่ไหมตามคำให้การของในเป้
ต้นคือคนที่เป็นคนต่อรองราคาที่เป้บอกยี่สิบล้านต้นบอกร้อยยี่สิบก็แล้วกันนะ
คือเป้เนี่ยพอถูกคุมตัวมาหาผู้การกัมพล ผู้การก็บอกเป้รักผู้การเท่าไหร่ ค่ะ
ก็เขียนมาแต่เป้ไม่ได้เขียน เขาก็เลยให้ไปคุยกับต้นกับบอย
แล้วต้นกับบอยเนี่ยก็มีการเจรจากันนะครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอเคลียร์กันไปเคลียร์กันมา
เรียกกันไปเรียกกันมาจาก๑๒๐ล้านต่อรองเหลือหกสิบห้าล้าน
บอยก็มาพูดกับเป้ บอก อยู่เฉยเนียนคลิป
พี่เคลียร์ให้จบแล้วไปจ่ายที่ไอ้ต้นได้เลย
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
เต้เป็นไงบ้างอะตอบไม่ได้นะ ก็ผมก็ไม่ได้
นั่นแหละพี่ผมบอกไปแล้วพี่ ว่าว่าให้พี่เคลียร์พี่
อันนี้ผมบอกไปแล้วมันยังไม่รู้มันจะยังไงกันต่อพี่
ถ้าดึงกันแบบนี้ไม่ไม่ได้นะเพราะว่า อืมจะมีปัญหาเลย
นะ แล้วติดต่อไม่ได้สักคนเลย พ่อเขาป่วยพี่ผมไม่รู้ทำไงผมบอกไปแล้วพี่
ถ้าทำกันแบบนี้ก็ไม่เป็นไร อืมใจดีแล้ว เป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไร เอาใจ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่จะได้หาทางออกเลยว่าจะต้องเคลียร์ยังไง
กี่บาทอะไรพี่ก็บอกผมมาดิผมจะได้เผื่อได้บอกเขาให้
ไม่ไอ้ยอดที่ยังค้างๆอยู่ก็เคลียร์ให้จบๆซะ เพราะว่าตอนเนี้ย ค้างอยู่เท่าไหร่พี่ ค้างเท่าไหร่นะ
อังเหลือยี่ห้าไง ครับพี่ เออเคลียร์ให้จบซะมันจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน
ครับพี่ครับ แล้วพี่แล้วเดี๋ยวเขาเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่จะรีบเข้าไปคุยกับอธิบดีดีไซน์ให้ด้วยว่าเขาจะล่อ
อืม คือจะเดินตั๋วก็รีบเดิน เดี๋ยวพี่รีบเดินตั๋วให้ไม่ใช่ ล่อใครพี่ ล่อผมอะ
แล้วนี่พี่พี่เคลียร์กับผู้กองผู้การเรียบร้อยยังพี่ครับพี่
เรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว อืม อ๋อไม่ต้องห่วงครับ อ๋อครับพี่ครับ
มันมันมีสูงกว่านั้นเยอะไม่ต้องห่วง อืมมันมีไฟเขียวมาหมดแล้ว
เพียงแต่ว่าตอนนี้เราขาลอยอยู่ มันไม่ดีไงทิ้งช่วงไว้นานเดี๋ยวมันจะซ้ำรอยเอาอีก ต่อไม่ได้
เป็นยังไง ทำไมศัพท์เฉพาะเขาเยอะจังเลยพี่อุ๋ย มีตั๋วใช่ไหม มันมีสูงกว่านี้อีก
ตอนนี้เราเป็นขาลอยอยู่จะได้ไม่ซ้ำลอยถ้ามันค้างอะไรอะ
คือยังมีเอ่ยชื่อไปถึงระดับอธิบดีอีก คือท่านผู้ชมครับ อืมจะมีปัญหาเลยนะ
ที่ ที่ในเป้เนี่ยเขาบอกเขากับพวกเนี่ยรวมทั้งแก๊ปเกิ๊บอะไรด้วยเนี่ย
ถูกรีดแล้วรีดอีกจนแบบมันรีดไปเรื่อยจนถึงร้อยสี่สิบล้านแล้วเนี่ย
เขาจ่ายไม่ไหวเขาเขาต้องไปแจ้งความอะเพื่อให้ตำรวจเนี่ย
ยอมแล้วยอมพลีชีพเลยทำพนันออนไลน์ก็ทำขอ
ให้ไปจัดการพวกนี้เขาแล้วกันให้ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เมื่อวานนี้เราได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดใช่ไหม ที่ ค่ะ
ภูทรจังหวัดชนบุรี วันที่ในเป้ถูกจับ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ถูกจับที่บ้านแล้วก็ถูกพามาที่ ภูทรจังหวัด ใช่ค่ะ
เพื่อมาหาผู้การกัมพลในเป้บอกว่าพอมาเจอพลตรีกัมพลเนี่ย
ผู้การกัมพลก็บอกว่าไอ้เรื่องที่ถูกจับเนี่ยมันมีทางออก
พร้อมกับบอกว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่เป้เขียนมาแล้วก็พาในเป้ออกไปจากห้อง
เข้าไปห้องซักถามอีกห้องหนึ่งอยู่ข้างห้องผู้การนั่นแหละ
แล้วขณะนั้นในต้นเนี่ยแหละ ก็เดินเข้ามาที่ห้อง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้ไหมที่มีการเปิดเผยออกมา
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีนะฮะ
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นหลักฐานยืนยันได้ว่ามันมีในต้นเนี่ย
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยรวมทั้งในบอยด้วยเพราะพอในเป้ถูก
คุมไปที่นั่นแล้วเนี่ยทั้งต้นกับบอยก็ทยอยเดินทางมา แล้ว
มีการมา เรียก มาเจรจาต่อรองกันเกี่ยวกับเรื่องเงิน
ครับ สุดท้ายเนี่ยพอตกลงกันได้ที่ หกสิบห้า ล้าน แล้วบอยบอก
จบแล้วมึงไปจ่ายที่ไอ้ต้นเลยคือต้นเนี่ยเป็นคนไปไล่เก็บเงิน
ใช่ค่ะ ใช่ไหมฮะแล้วทีนี้ก็ไปไล่เก็บไปเรื่อยนะ
เป้ก็จ่ายไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มีการขยายผลจากเป้ ไปถึงคนนั้นคนนี้
จนไปทวงที่แก๊ปอีกเหมือนกับที่ท่านได้ฟังเมื่อสักครู่นี้
นี่เห็นไหมบอยก็มาต้นก็มา แล้วมันยังเหลือเท่าไหร่นะเมื่อกี้ยี่สิบกว่าล้าน
ที่แก๊ปยังไม่จ่ายให้ต้น ซึ่งเราได้หลักฐานเป็นเสียงมาเมื่อกี้นี้ ค่ะ
มันดูเป็นศัพท์เทคนิคยังไงไม่รู้อะ อ่าไหนขอฟัง ฟังอีกสักทีสินี่ทีมข่าวไทย

ฮะ เป็นที่ในต้นคุยกับในแก๊ป ผมก็ไม่ได้นั่นเลยพี่ผมบอกไปแล้วพี่ว่าว่าให้พี่เคลียร์พี่ อันนี้ผมบอกไปแล้วมัน
ยังไม่รู้มันจะยังไงกันต่อพี่ เฮ้ยถ้าดึงกันแบบนี้ไม่ไม่ได้นะเพราะว่า อืมจะมีปัญหาเลยนะ แล้วติดต่อไม่ได้สักคนเลย อ๋อ พ่อเขาป่วยพี่ผมไม่รู้
ทำไงผมบอกไปแล้วพี่ ถ้าทำกันแบบนี้ก็ไม่เป็นไร อืมใจดีแล้วเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรเอาใจ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่จะได้หาทางออกเลยว่าจะต้องเคลียร์ยังไงกี่บาทอะไรพี่ก็บอกผมมาดิ

อืมไม่ไอ้ยอดที่ยังค้างๆอยู่ก็เคลียร์ให้จบๆซะ เพราะว่าตอนเนี้ย ค้างอยู่เท่าไหร่พี่
เท่าไหร่นะ ครั้งหนึ่งยี่ห้าไง
เออเคลียร์ให้จบซะมันจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน ครับ
พี่ครับ แล้วพี่แล้วเดี๋ยวพอเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่จะรีบเข้าไปคุยกับอธิบดีดีไซน์ให้ด้วยว่าเขาจะ

เรียบร้อยหมดแล้ว ครับพี่ครับ อืมอ๋อไม่ต้องห่วงครับมันมันมีสูงกว่านั้นเยอะไม่ต้องห่วง อืมมันมีไฟเขียวมาหมดแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้เราขาลอยอยู่ มันไม่ดีไงทิ้งช่วงไว้นานเดี๋ยวมันจะซ้ำรอยเอาอีก อ่า

เวลาเขาคุยกันเรื่องเหล่านี้นะ

เดี๋ยวคุณชูวิทย์ตอบตอบให้ได้ สงสัย

คือมันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ช่วงยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่เกิดเหตุการณ์รีดไถกันใช่ไหมคะ

ไม่มีใครเอาน้องกลับไปไหนเลยค่ะ
ส่งแซคนัทวินลงพื้นที่ลานจอดรถท้ายหมู่บ้านฉัดนรง
ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีเป็นลานจอดรถกว้าง
แท็กซี่คันนี้ตำรวจลืมหรือเปล่าเนี่ย

กระจกหน้ามีสติ๊กเกอร์ติดอยู่สามแผ่นนะคะ

ป้ายภาษีนี่หมดอายุตั้งแต่เจ็ดมีนาหกหนึ่งอะ
ถูกต้อง ถูกต้องป้ายภาษีขาดการต่อพรบไปตั้งแต่ เจ็ด มีนาหก หกหก แล้วอะ

อีกอันหนึ่งเป็นเครื่องหมายการตรวจสภาพรถแท็กซี่
เลขทะเบียนตรงกันคือทยแปดศูนย์สองสามกรุงเทพมหานคร
นี่หมดไปก่อนหน้าอีกค่ะยี่สิบห้าธันวาหกศูนย์ค่ะ
ส่วนอันที่สามเป็นสติ๊กเกอร์กรมการขนส่งทางบกเหมือนกัน
ผ่านการตรวจยกระดับและปรับจูนมิเตอร์
ทะเบียนตรงกันพยแปดศูนย์สองสามกรุงเทพนะคะ
ด้านในรถแท็กซี่แซ็กบอกแซ็กพยายามเปิดแล้วเปิดไม่ได้มันล็อกครับ
แต่มองด้วยตาเปล่ามองเห็นว่าข้างในมีอะไรบ้าง
มีห่อกระดาษทิชชู่เปล่ามีพวงมาลัยดอกไม้แห้ง
หน้ากากอนามัยที่ใช้งานมาแล้ว มีขวดน้ำอยู่ตรงกลางระหว่างเบาะหนึ่งขวด
ผ่านการเปิดขวดแล้วเนี่ยค่ะขวดนี้
มีผ้าผืนเล็กสีเขียวอยู่ในกล่องตรงกลางระหว่างเบาะด้วย
นี่นะคะ ไปดูกระโปรงหลังรถถูกเปิดทิ้งเอาไว้อยู่แล้ว
ไม่ต้องไขไม่ต้องเปิดอะไรมันอ้าซ่าเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ
มีถังแก๊สที่ติดตั้งกับรถในลักษณะสนิมขึ้นแล้วก็ซุดโทรมแล้ว
จุดนี้เนี่ยคือคำกล่าวอ้างก็คือเขาให้เอาเงินมายัดใส่ท้ายรถไว้เนี่ยค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าไอ้ยี่สิบกว่าล้านที่ถูกใส่ท้ายรถคันนี้มันไปไหนแล้วนะคะ
ทะเบียนตรงกันจางแบบนี้เลยค่ะก็เป็นสติ๊กเกอร์สำหรับรถแท็กซี่
คือจริงไอ้รอยนี้ไม่ใช่รอยสติ๊กเกอร์แล้วนะมันเป็นรอยที่แปะสติ๊กเกอร์ทิ้งเอาไว้นาน
จนรถเนี่ยมันเจอฝุ่นเจออะไรจนมันเขละมันเลอะแต่ไอ้ตรงที่แปะทับสติ๊กเกอร์เนี่ย
มันยังขาวอยู่ไงพอเขาลอกสติ๊กเกอร์ออกไปมันก็เลยเป็นรอยค้างไว้แบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีด้วย
โอ้โห ในแต่ละที่ที่เขาพาเป้ไปเนี่ย รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะมีหลักฐาน
อย่างน้อยต้องมีสามสิบชิ้นนะพี่อุ๋ยเพราะกล้องวงจรปิดเนี่ยสามสิบตัวได้เลยนะ
ไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีก่อน ที่นี่เนี่ยมีการติดกล้องวงจรปิดสิบตัว
ทางเข้าอาคารด้านหน้าเนี่ยมีวงจรปิดสามตัวประตูหน้าสองประตูข้างหนึ่ง
ห้องโถงชั้นหนึ่งมีวงจรปิดอีกสี่ตัวค่ะ บันไดทางขึ้นชั้นสองอีกหนึ่งตัว
ทางขึ้นชั้นสองที่เดินไปห้องผู้การอีกสองตัว ทีนี้ชั้นสองพอเลี้ยวขวาตรงไปจนสุดทางเนี่ยนะคะ
ก็จะเจอห้องทำงานของพลตำรวจตรีกัมพลผู้การชนบุรี ห้องเขาความปลอดภัยแน่นหนามากนะคะ
ประตูเป็นประตูกระจกติดฟิล์ม ต้องสแกนนิ้วค่ะถึงจะเข้าไปได้
สแกนนิ้วใส่รหัสผ่านคุณถึงจะเข้าห้องผู้การได้นะคะ อ่า
ด้านข้างห้องผู้การคือห้องรับรองห้องนี้แหละคือหลังจากที่เป้ถูกส่งเข้าห้องผู้การบอกเป้รักเท่าไหร่
เป้เขียนมาเป้ไม่เขียนงั้นเป้ไปห้องข้างไปห้องรับรอง
เป้ไปคุยกับต้นก็แล้วกัน ตรงนี้คือจุดที่เป้บอกยี่สิบล้าน ใช่ครับ
ต้นบอกร้อยยี่สิบล้านคุยไปคุยมาสุดท้ายไปตกลงกันได้ที่หกสิบห้าล้าน
แล้วบอยก็ตามเข้ามาบอกเนียนกริบอยู่เฉยแล้วโอนเงินให้ต้นซะพี่เคลียร์ให้หมดแล้ว
กริบไหมล่ะ เนียนไหม กริบจริงจริงนะคะ แล้วก่อนถึงห้องรับรองคือห้องก่อนหน้าเนี่ย
ก็คือห้องเก็บเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดของที่นี่ที่คืนคืนคืนที่เขามาแจ้งความที่เป็นข่าวอะ
อ่า บิ๊กโจ๊กก็มีการสั่งการมาเนี่ยจำได้ไหม ส่งชุดสืบสวนมาเอาเซิร์ฟเวอร์ไปหมดแล้ว
ใช่บิ๊กโจ๊กโทรมาเองเลยด้วยนะคะเอาจุดที่สองที่เป้ถูกบอกว่า
ครับตกลงเงินเรียบร้อยเนี่ยโดนนำขึ้นเอาผาดสีดำไปกับบอย
ไปที่ชั้นสี่สพบังละมุงเป็นที่ทำการสอป.
ศศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ปกติชั้นสี่เห็นเขาบอกไม่ค่อยมีใครขึ้นไปใช้งานนะคะ
ตรงนี้กล้องวงจรปิดอีกสิบตัวค่ะโอ้โห

เป้ถูกนำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีแล้วก็ทำเรื่องประกันตัวจำได้ใช่ไหมคะ

ตรงนี้เนี่ยวงจรปิดเต็มโรงพักเลยนะคะ
ตั้งแต่ทางเข้าเสาไฟฟ้าที่จอดมอเตอร์ไซค์ลานจอดรถ
คือหลักฐานคงอื้อซ่าจริงอะ
เขาบอกว่าชุดคลี่คลายคดีเก็บหลักฐานวงจรปิดไปทั้งหมดแล้ว
แต่ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับเรานะคะว่าเขาเจอหรือเขาไม่เจออะไรยังไงแบบไหนบ้าง

มีชื่อเยอะแยะไปหมดรวมทั้งแก๊ปด้วย

ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับคุณดนระวีสุดพุ่มผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ไปที่บ้านของบอยนะครับตามข้อมูลนะฮะ
นายวีระนาทรัพย์หรือนายบอยเนี่ย
บ้านอยู่ในซอยหนองปลาไหลอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับรั้วสูงสองเมตรนะฮะ
ดูท่าทางก็โอ้โหพื้นที่กว้างใหญ่

มีรถบรรทุกหัวลากจอดอยู่คันหนึ่ง
วันนี้ประตูบ้านประตูโรงรถ

ฝั่งตรงข้ามบ้านจะเป็นพื้นที่กว้างขนาดประมาณสามไร่นะครับ
ถ้ารวมพื้นที่ตรงนี้กับตัวบ้านด้วย
แต่เท่าที่เห็นก็ดูเป็นคนดีมีน้ำใจดูสุภาพเรียบร้อยนะฮะไม่ได้แต่งตัวหรูหราอะไรไม่ถือตัว
ชาวบ้านบอกเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ากลายเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง
เราเรารู้ข่าวแล้วเนี่ยแวบแรก วุ่นวายกับพวกเราเท่าไหร่หรอก แต่เขานิสัยดี อัธยาศัยดีคือกอนิสัยดี ครับ อืมคนแถวนี้ก็รู้จักกันหมดใช่ไหม ไม่รู้จักหรอกเพราะเขาไม่ค่อยยุ่งกับใคร เวลาเขามาซื้อข้าวซื้ออะไรเขาก็พูดจาดี เขาไม่ถือตัว
รับส่งนักท่องเที่ยวจากท่าเรือแหลมบารีไฮพัทยาไปยังเกาะล้านชนบุรี
มีธุรกิจพาทัวร์จีนไปเที่ยวอีก แล้วก็มีธุรกิจ เรือลากร่มให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ให้บริการขนส่งผู้โดยสารท่าเรือแหลมบาลีไฮไปเกาะล้านจริง แต่เขาไม่รู้หรอกว่าใครเป็นเจ้าของ
ส่วนวันนี้เห็นเรือชื่อนี้มาจอดเทียบท่าอยู่ที่โป๊ะที่สองตอนเก้าโมงเช้า ช่วงบ่ายก็ไม่เห็นนะฮะ
เรือเที่ยวสุดท้ายที่ออกจากเกาะล้านมาพัทยาเนี่ยจะถึงแหลมบริหายช่วงห้าโมงเย็น
คุณผู้ชมเรายังได้ข้อมูลมาจากลูกขายที่เคยทำเว็บพนันกับในเป้แต่ตอนนี้เจ๊งไปแล้วนะคะ
เขาบอกปีหกสามเนี่ยมีในหน้าแนะนำให้ทำเว็บพนันออนไลน์
แบบบังเอิญไปเจอก็แบบเฮ้ยใหญ่มาเคลียร์ก็เอาเงินสดมาเคลียร์อย่างเงี้ยก็คือมันทำให้เราเห็นว่าอุ้ย มี คนเคลียร์อย่างนี้เลยเหรอวะแบบเคลียร์เงินแบบเงินใส่กระเป๋า
ห้าล้านสิบล้านอย่างเงี้ย เห็นเงินเลยเหรอพี่ ใช่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าเออจบนะจบให้มาดีๆอย่าให้มันมีปัญหากัน

เขาก็เป็นระดับใหญ่ที่ว่าเว็บพนันอย่างนี้

ก็เลิกก็เลิกไงให้เลิกก็เลิกอะ

ไม่ใช่ว่าซื้อเว็บมาแล้วได้เลยนะคะ
รายจ่ายนี่โอ้โหบางทีจ่ายเป็นสิบล้านต่อเดือน

สมมุติถ้ามีนักพนันเล่นได้ร้อยหนึ่งอย่างนี้

เขาได้แปดสิบอีกยี่สิบเข้าเป้โดยตรง
แต่ก่อนจะซื้อมาเนี่ยต้องเสียสองหมื่นห้าซื้อเว็บ
จ่ายรายเดือนเดือนละสามหมื่นห้า
ต้องหาลูกค้าเองยิงแอดหาบัญชีม้า
ก็ต้องสำรองเงินสองสามแสนบาท
แถมต้องเก็บสำรองค่าเคลียร์ตำรวจให้เป้ทุกเดือน
ไหนได้เงินสูงโดนเรียกสิบล้าน
คือสตาร์ทเริ่มต้นก็สามแสนแปดจนถึงสิบล้านแล้วอะค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคนที่เป็นลูกข่ายทำเว็บพนันของเป้เนี่ย
จะถูกใช้เป็นนอมินีฟอกเงินถือทรัพย์สินเพียบเลย
ร้านอาหารเอ่ยทองคำเอ่ยธุรกิจบังหน้าทุกอย่างเนี่ย

มันเป็นธุรกิจสีเทาที่ทำเป็นลักษณะแฟรนชายเลย
จริงมันคือเฟรนชายจริงไม่น่าเชื่อนะคะ
สุดท้ายคุณไปไม่รอดหรอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย